คุณผู้ชมครับและแล้วในที่สุดนะครับ
สาวงามของเราก็ได้ผ่านภารกิจที่คงต้องถือว่า
รวบรวมความรู้และความสามารถทั้งหมดไว้
และพวกเธอก็ทำออกมาได้สำเร็จ

คณะกรรมการได้ดูทั้ง สิบสี่ สาวงามแล้ว

ดูนักเรียนอนุบาลหมีน้อย
ออกมาเต้นกระด้องกระแดงกันนะนะ

ที่จะใช้สรีระของตัวเอง

อยากจะบอกว่าในส่วนของการไปประกวด
ที่ต่างประเทศหรือว่าในเมืองไทยก็แล้วแต่เนี่ยนะค

มันเป็นเรื่องหนึ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งค่ะ
พูดง่ายๆคือไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเลยนะคะ
คือคุณไม่มีทางที่จะเข้าใจ
แล้วก็ไม่ไม่รู้จักอารมณ์
แล้วก็ไม่มี วิธีการใช้ร่างกายที่ถูกต้อง
แต่ว่าเท่าที่คุณทำในวันนี้ก็โอเคอะ
มันก็พอผ่านๆก้อมแกล้มไปได้

ธัญญาครับมีคำชมให้น้องๆไหมครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็ก็หวังอยู่นะว่าจะมีแบบสักคนหนึ่งที่แบบ
โอ้โหเต้นเก่งมากเป็นนักเต้นโผล่ไปสักคนหนึ่ง

แต่ว่าก็มีบางคนที่โอเคก็ก็พอแบบถูๆไถๆเอาหน้าดีไว้ก่อน
มั่นใจไว้ก่อนอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้เยอะ

คือโบนัสและ

การ เต้นรำ

ชีวิตนี้

คือ ก็ตกใจนะรู้ส

ไหนล่ะ

นะฮะเชิญเลย อึ้งไปเลยไม่รู้จะ

โทษนะจริง ไม่เคยมี

ดูเหมือนว่าพลอยซ้อมน้อยหรือเปล่า

แล้วพอเวลาเราเต้นคู่กันเนี่ยค่ะ
มันจะกลายเป็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจนมาก
ในขณะที่น่ารักทำออกมาได้ดี

จากผู้หญิงสวยๆ ดูสง่างาม

ก็คนกังวลเนี่ยพี่จะให้หน้ายิ้มยังได้ยังไง

แต่ห่วงเท้าจะไปเตะหน้าเพื่อน
เพราะว่ากันเหวี่ยงแรงมาก

เหมือนหนูเกรงว่ากลัวจะไปชนใครอะไรอย่างเงี้ย

ผิดคนหรือเปล่าผิดใบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย

เหมือนอะไรจะหลุดออกจากร่างกายอยู่แล้ว
แล้วให้หนูมาเต้นท่าเนี้ย

ก็อย่างที่บอกคือการ point อะมันจะทำให้ดูสวยขึ้นเยอะเลยอะ ค่ะ
ส่วน stop ก็หลังค่อมอาจจะเพราะเราเป็นคนตัวสูงตัวยาว
มันเลยดูเก้งก้างมั้งแต่โอเคสีหน้าท่าทางก็ดูมีความสุขดี
และคู่ต่อไปครับ ออย และแยมครับ
ออยและแยมครับ คณะกรรมการ เชิญครับ
ออยลืมหมดทุกอย่างจริงต้องขอบอกเนอ
แต่ว่าตอนแรก ๆ ก็ก็ทำได้ปกติเลยค่ะ โอ้ย
ดูแล้วแบบเหมือนไร้วิญญาณมะคือแรกๆโอเคนะ
แต่พอหลังอะเหมือนแบบมันลอย
มันแบบ มันเหมือนมันไม่ได้โฟกัสอะมันเหมือนแบบ ไร้วิญญาณจริงนะ
ลืมท่าใช่ไหม ก็จริงๆก็ไม่ได้ลืมไง
ก็บอกไปแล้วว่าโอเคเราอาจจะแบบคร่อมจังหวะไป

เข้าใจ เนื้อหา ของเพลงหรือเปล่า ไม่ เข้าใจ
ไม่เข้าใจ ตอบ ให้ก็ได้เพราะว่า
มันมันเวลาที่ทุกคนเต้นนะ
ไม่ใช่เฉพาะสองคนนี้นะ คือ เหมือนไม่ได้ไม่ได้รู้เลยว่าเพลงเขาร้องเนี่ยมันแปลว่าอะไร เวลา

ฟิลเท่าที่พี่สัมผัสได้คือขำหมดเลยนะ
สิ่งที่พี่ไม่ชอบน้องแยมที่สุดก็คือ
อาการหัวเราะไปด้วย
คือแบบเหมือนสำนึกผิดกับตัวเองว่า

ที่ที่ผู้ชายล้มไปตัวไปล่าง

เสมือนว่าลากทุบหัวแล้วลากศพเข้าไป

แต่สิ่งที่พี่ไม่ปลื้มเธอที่สุดคือ
การทำไปแล้วหัวเราะไป
ทำไมถึงคิดว่าหนูไม่ได้ตั้งใจคะ

หนูก็ยิ้มแล้วก็หายใจเข้า
เขาก็คงคิดว่าหนูหัวเราะ
แครอทและฝนครับ

แต่สิ่งที่มันดูมีอารมณ์ในเพลงนะ

มั่นใจดีนะคะที่คิดว่าตัวเองทำได้ดีกว่าคนอื่น
ไม่มีคำคอมเมนต์เลยนอกจากเสียงหัวเราะ
แต่พี่เขียนว่าพอผ่าน

คือทำเขาหัวเราะอะ ไม่
ไม่ได้ทำแบบดูเพลินนะทำเขาหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ตอนดูยังแบบดูแล้วแบบเพลินๆอะอย่างออมแอมนี่ แอบเห็นว่าตอนเวลาช่วงพักกองเอยอะไรเอยน้องจะแบบโอ้โหซ้อมสุดฤทธิ์อยู่ตามมุมตรงไหนหมุนตัวอยู่ตลอดเวลา ก็จัดระเบียบร่างกายได้ดีเลยแหละ
ส่วนบาหลีอันนี้พี่เนยชื่นชมในเรื่องของสีหน้าท่าทาง คือ เลิศอะ ไม่รู้จะว่าไงแต่เลิศทั้งๆที่รูปร่างก็อวบกว่าเพื่อนแต่ขโมยซีนจิกผู้ชายได้สะบัดขนาดนั้น โอเคอะ
ยิ่งบาหลีเนี่ยชอบท่าแบบย้วยระยาดอะคือการหันคออะไรเงี้ยมันดูแบบมีเสน่ห์ดีอะค่ะ
เหมือนหนูอยู่ข้างหลังคือส่วนใหญ่แล้วเขาจะพูดถึงแบบเออบาหลีบาหลีบาหลีบาหลีคือพูดถึงหนูก็มีแต่ว่าแบบอย่างแม่รักอะเขาพูดเยอะสุดแต่คนอื่นอาจจะมองหนูไม่เห็นซึ่งหนูอยากได้ตรงนั้นอะ หนูอยากได้สิ่งที่เขาไม่ได้พูดออกมาซึ่งหนูรู้ว่าตัวหนูเป็นยังไงแต่หนูแค่อยากให้เขาพูด

ดูไม่ เครียด อาจจะเป็นเพราะว่าเธอรู้กันว่าเธอการเต้นของเธอไม่มีผลทำไมวะมันเพราะ
คิดไว้ด้วยแล้วก็ไม่สติแตกเวลาที่แบบไปอยู่ต่อหน้าคณะกรรมการค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ สิบสี่ สาวงามของเรา
และช่วงนี้คือช่วงเวลาสำคัญของพวกเธอด้วย
ถึงเวลาแล้วนะครับที่คณะกรรมการ
จะพิจารณาผลคะแนนของแต่ละคน
แล้วมาดูกันนะครับว่าใครจะอยู่หรือใครจะต้องถูกแขวน
สาวๆทั้งสี่คนครับขอเรียนเชิญรับผ่อนทางด้านนอกครับ

และตอนนี้เราจะใช้เวลาช่วงนี้ให้กับคณะกรรมการครับ
และผู้ที่มีคะแนนสูงสุดในสัปดาห์นี้

ก็มงกุฎมันก็มีอันเดียว ก็รอดูแล้วกันว่า
วันจริงวันตัดสิน มงกุฎจะไปอยู่ที่ใคร

เริ่มโหวตได้ตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้
ลุ้นรับของรางวัลมากมายกว่า สามสิบแปด รางวัล
มูลค่ารวม หนึ่งแสนสามพันสองร้อย บาท
รายละเอียดเพิ่มเติมและประกาศรายชื่อผู้โชคดีทาง